ป้าติ้นบอกว่ามีรองผู้กำกับการสอนอประเวศ

มาเรียกเงินค่าคดีค่าส่วนแบ่งถ้าเกิดว่าคดีนี้เสร็จ
เนี่ยเขาถูกพาดพิงนะฮะ
เป็นรองภูมิกับการสอบสวนสอนอประเวท
ถูกป้าติ้นให้การซัดทอดว่าเรียกเงินสามเปอร์เซ็นต์ในการทำคดี
แล้วก็ไปข่มขู่พยานเพื่อให้กลับคำให้การ
จนทำให้ตำรวจสั่งไม่ฟ้องนะฮะ
จาก สามสิบ ล้านนี่ก็ เก้าแสนนะเกือบล้านนะครับ
อย่างไรก็ตามพันธบทโทจตุภูมิชี้แจงว่าคดีของป้าติ้น
มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาในรูปของกองบัญชาการ
เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่ตนจะไปยุ่งเกี่ยวกับสำนวนการสอบสวน
รวมทั้งที่กล่าวหาว่ามีการเรียกเงินในการทำคดี
แล้วก็ไปกดดันหมวดโค้กให้เอ็นเอียงไปตามที่สั่งนั้น
ยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เนื่องจากคดีนี้มันไม่มียอดเงิน

คือป้าดาคนที่ป้าติ้นฟ้องเนี่ยเขาไม่ได้ไปขึ้นเงินไง
เขาไม่มีเงินเขาไม่มีสลากรางวัลที่หนึ่งไปขึ้นเงินที่กองสลากไง
เพราะฉะนั้นพันโทจตุภูมิก็เลยบอกว่า

ถ้าเกิดว่าป้าติ้นชนะคดีเดี๋ยวช่วยให้ชนะคดีจากป้าดาให้ได้แล้ว
เอาเงินคืนมาให้ป้าติ้นเนี่ยแต่ว่าต้องให้ผมสาม

ก็ใช่ คือท่านจตุภูมิบอกว่า
ตนจะไปเรียกทำไมในเมื่อในตัวของป้าดาที่เป็นคู่กรณีคู่คดีกันเนี่ย

อย่างครูปรีชากับหมวดจรูนเนี่ยหมวดจรูนเขายังมีเงินในบัญชี

แล้วก็บอกว่าคดีนี้มันก็มีข้อสงสัยหลายอย่าง
ที่ให้การผิดปกติมีการสอบสวนเพิ่มเติม

แล้วตำรวจมีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง

ประชาชนก็มีวิจารณญาณพอ
ที่จะเชื่อคำพูดของป้าติ้นหรือไม่

จะกล่าวหาพันตำรวจโทจตุภูมิแบบนี้นะครับ

ก็ยังมีการพาดพิงถึงนายตำรวจยศอื่น

ซึ่งคนอื่นก็ยังไม่ได้สนใจ

ราะฉะนั้นตัวเขาเป็นเพียงพันตำรวจโท
จะไปหาเรื่องหรือมีปัญหากับชาวบ้านทำไม

แล้วก็รอเวลาให้ความจริงทุกอย่างปรากฏจะดีกว่า
คืออย่างนี้ตอนที่ทำงานตอนหลังนี่ที่มาสอบปากคำเนี่ยเป็นรูปคณะ

ประชาชนเนี่ยที่เขารับฟังเนี่ยนะเขามีวิจารณญาณคิดวิเคราะห์แยกแยะได้
ว่าสิ่งที่ป้าติ้นพูดเนี่ย มันจริงหรือเท็จยังไงนะครับ
ผมก็ตอนนี้เป็นยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ แล้วทุกคนย่อมคิดได้ครับ
คือตลอดเวลาที่ให้สัมภาษณ์มานะครับแต่ผมยืนยันเลยผมไม่มีทางที่จะไปทำอย่างนั้นที่ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
ในสิ่งที่เราจะเอาตัวเองเข้าไปแลกเพื่ออะไร
เพราะทั้งที่เราก็ทำงานตามหน้าที่เราก็อยู่ของเราอย่างนี้ผมอยู่สิบห้าปีตลอด
เวลาที่ผมทำราชการมาไม่เคยผมโดนตั้งกรรมการสอบสวนหรือแป๊กท่านเลยนะ
หวยเนี่ยแกแจ้งความยังรับฟังไม่ได้เลย อ่าถ้าสามเปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้แกไม่รู้แกคิดยังไง
คือหวยแกคิดว่าแกถูกเลยถูกไหมครับอืมแต่ผมเนี่ยทำงานก็ทำตามพยานหลักฐาน
จะถูกใครใจไม่ถูกใจใครเนี่ยมันมันตามตามใจใครไม่ได้ครับต้องตามพยานหลักฐาน
นั่นเป็นสิทธิส่วนตัวของผมผมก็ต้องดูการที่เป็นตำรวจเราต้องอดทนนะ
บางเรื่องบางราวไปทะเลาะกับประชาชนมาเขาไม่เข้าใจเนี่ย
เราก็อยากให้เขาเข้าใจผมไม่มีอะไรกับเขา
ผมก็อยากให้เขาเข้าใจการทำงานของตำรวจมากที่สุด